ทุกผู้ชมครับ มาดูเรื่องนี้หน่อยฮะคือเรื่องของความเชื่อความศรัทธาเนี่ย
คือมันก็พูดยากนะ คนที่เขาเชื่อคนที่เขาศรัทธาจะด้วยประสบพบเจอกับตัวเอง
หรือว่ามีใครมาบอกให้เชื่อก็แล้วแต่เนี่ยแต่เรื่องนี้ต้องบอกกันไว้ก่อนว่าอย่าไปเชื่อนะฮะ
ผู้เชี่ยวชาญนักวิชาการเขาก็ยืนยันว่าไม่จริงบัตรเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
เป็นบัตรที่เขากำลังเร่ขายอยู่ลักษณะเหมือนขายตรงให้กับชาวบ้านในหลายพื้นที่นะครับ
ที่ขอนแก่นเนี่ยซื้อไปใช้หลายคน บอกว่านี่คือบัตรพลังงานวิเศษ
อืม หรือว่าจะเรียกว่าบัตรสมาร์ทการ์ดอะไรก็ได้แต่มันมีพลังงานที่บรรจุอยู่ในบัตรนี้นะฮะ
บอกว่าบัตรเนี้ยมันมีบริษัทที่ผลิตโฆษณาสรรพคุณ จากนู่นอะอินโดนีเซียอ่า
พคุณเยอะแยะเอาไปแปะไว้ที่เท้าเท้าเป็นแผล แผลก็หาย
เอาไปแช่น้ำเนี่ยเอาเท้าไปแช่น้ำต่อก็รักษาอาการได้
เอาไปแปะไว้ข้างมิเตอร์ไฟฟ้าก็ช่วยลดค่าไฟ ไปติดที่รถก็ช่วยลดค่าน้ำมัน อืม
เอาไปแช่ในตู้เย็นทำให้ผักที่แช่ไม่เน่าเสีย โอ้ยดราม่าแอดดิกเลยบอกว่ายังกระบัดเทวดา
ทำได้ทุกอย่าง ถ้ามันทำได้ขนาดนี้จริงนะคุณเขียนมาสอนเอ้ย
นี่มันข่าวดีของชาวโลก โอ้โหแล้วหน้าบัตรนะคะจะเป็นภาษาแปลกแปลกอะนะ
ที่เราอาจจะอ่านไม่ออกอะนะเขาก็มีการตรวจสอบกันว่าก็เป็นภาษาอินโดนีเซีย
นี่แหละแปลว่าการ์ดเวทมนต์ ถ้าแปลตรงตัวตามนั้นน่ะนะ
แต่ทีนี้ถ้ามันอยู่ในอินดงอินโดอะไรก็เขาก็ว่ากันไป ค่ะ
ขอนแก่นที่เขาเรียกมันว่าบัตรพลังงานนะฮะปรากฏว่ามีใช้กันหลายคน
ค่ะ แล้วไม่ใช่แจกฟรีนะครับต้องซื้อนะครับ อืมไม่ได้ถูกๆด้วยนะ
ใช่หลักพันนะค่ะไอ้บัตรใบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ที่ว่ากันว่าใบหนึ่งใช้ได้กันเป็นโอ้โหหลายปีอะ

เขาบอกซื้อใบหนึ่งเนี่ยจะใช้ได้สิบปี

ใช่ราคา๑๑๐๐บาทถึง๑๕๐๐บาทต่อใบ
เจอกับตัวเองบ้างใครเคยเห็นบ้างลองบอกเราหน่อย
ค่ะแต่ลักษณะการขายมันเหมือนกับ

ใช่คือให้คุณมาซื้อบัตรนี้
ซื้อบัตรเสร็จแล้วเนี่ยให้สมัครเป็นสมาชิก

เมื่อคุณสมัครเป็นสมาชิกคุณสามารถไปขายได้รับบัตรไปขายได้
แล้วถ้าคุณไปขายต่อคนอื่นได้คุณจะได้ค่าคอมได้ส่วนแบ่งอย่างนี้

ที่ไปอบรมแล้วเป็นสมาชิกก็ได้ราคาถูก

เอาไปขายต่อคุณก็ได้กำไรส่วนต่างนะฮะ
เอามาดูหน่อยครับที่ตอนนี้มีกันอยู่เนี่ย

ชาวบ้านตะบนศรีศุกร์สำรานอำเภออุบลรัฐจังหวัดขอนแก่น
โอ้โหโดยเฉพาะรุ่นคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าซื้อมาใช้กันเยอะ

ป่วยไม่สบายเหรอเอานี่เอาบัตรวางเอาแก้วน้ำวางปุ๊บ
ภาวนาหน่อย ดื่มซวบเข้าไปเนี่ย คุณยายบอก มันแข็งแรง
ไอ้ที่เคยปวดเคยเจ็บมันหายหมด คือถ้าคุณยายแข็งแรงขึ้นก็ดีใจด้วยค่ะ
ครับแต่เชื่อว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับบัตรค่ะ มันก็เป็นความเชื่อนะ
ใช่ค่ะคือบางทีจิตสั่งกายไงว่าเราแข็งแรงเราหายมันหายจริงนะ
คุณภาคภูมิไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนึกออกป่ะ เนี่ยก็อย่างนั้น
คิดว่าเราหายอะมันหายอะ แล้วเขาบอกว่ารักษาได้สารพัดโรค
ทำได้หลายรูปแบบหลากหลายวิธีการนะเอาบัตรไปแตะตรงจุดที่ปวด
นี่นี่แกว่งในแก้วน้ำนี่อันนี้แกว่งก็ได้ไม่รองก็ไปแกว่งเลย
นี่จุ่มไปเลยจุ่มไปเลย บัตรไม่พังเหรอ ค่ะ แล้วเอาน้ำไป
ใช้ได้สิบปี อ๋อเหรอ ดื่ม ดื่มก็หายลุงบอกอื้อหือค่ะ
แข็งแรง นี่นะ คนที่กำลังดื่มน้ำนะฮะ เดี๋ยวดูท่านที่ดื่มน้ำแล้ววางอยู่บนบัตรพลังงานนะ ค่ะ
ดูคุณยายก่อนนะครับคุณยายทองศรีวงชัยเวทอายุหกสิบหกปีแล้วเนี่ยฮะ
คุณยายยินดีเปิดเผยข้อมูลนะครับ คุณยายบอกกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่าก่อนหน้านี้มีอาการปวดหลัง
แล้วก็มีน้ำไหลออกมาจากหูอ่าเป็นสองอย่างเลยนะ ยายทองศรีไปหาหมอที่โรงพยาบาล
ไม่หาย มีคนแนะนำก็เลยลองซื้อบัตรพลังงานแบบลักษณะบัตรสมาร์ทการ์ดอันเนี้ยมาใช้
ไอ้ที่ปวดหลังนะคุณเขมสอน เอาไปแตะไว้ที่หลัง อ่า อืม ค่ะ
พบว่าอาการน้ำที่มันไหลออกมาจากหูอะมันหาย แต่แต่คุณยายแกก็กินยาของหมอด้วยนะ
ยาจากโรงพยาบาลก็กินคู่ไปด้วย ใช่อาจจะหายจากยาหรือเปล่า ไม่รู้อะแต่ยายบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่หายอะ
ปวดหลังกับน้ำไหลออกจากหู แต่พอเอาบัตรมาแตะไว้ที่หลัง
น้ำที่ไหลออกจากหูหายเลยนะแล้วก็ใช้วิธีวางแก้วน้ำบนบัตร
อธิษฐานให้หายจากโรค แล้วก็ดื่ม ปรากฏว่า น้ำมันไม่ไหลออกจากหูจริง
ไม่ไหลอีกเลยแต่ไอ้ปวดหลังยังมีอยู่บ้าง

เศร้าแหงไม่ได้แหง เหน็บเอวหัวปวดแต่เวลาแม่ปวดมันสิไหลออกมาโลด แม่เหน็บตรงไหนคะ

นี่เห็นไหมอีกท่านหนึ่งครับ

แล้วก็เก้ามิถุนายนที่ผ่านมาคนนี้เขาไปอบรมเลยนะคุณเขียนมาสอน
เอาไปขายต่อขายตรงอะไรอย่างนี้ อบรมเสร็จ ได้บัตรพลังงานมาห้าใบ
ในราคาสี่พันสี่ร้อยบาทค่ะสี่พันสี่ร้อยหารห้าก็ตกใบละแปดร้อยแปดสิบ
พร้อมกับบอกสรรพคุณว่านี่เป็นบัตรที่มีพลังวิเศษสามารถเอาไปใช้บรรเทาอาการเจ็บป่วยได้หลายวิธี
นำไปแปะตามที่ปวดเอาไปแช่น้ำเปล่าเอามาดื่มเอาน้ำใส่แก้วเอาแก้วมาวางบนบัตร
แล้วก็เอาไปดื่มก็ช่วยได้บัตรหนึ่งใบใช้ได้นานสิบปี
พอเขาได้บัตรมาเขาก็ทดลองเอาไปแปะที่หลังเนื่องจากปวดหลังมานาน
ปรากฏว่าแปะไปโอ้โหอาการดีขึ้น ก็เลยไปบอกต่อชาวบ้าน
แล้วก็ขายให้กับเพื่อนบ้านตอนนี้ขายไปได้แล้วใบหนึ่ง
เที่ยห้าเที่ยพุ่นล่ะเรื่องบัตรนี่บัตรเที่ยที่ห้าผมเลยไปเพราะผมบ่เป็นเสียคนง่ายๆผม
เลยไป ไปวันนี้ เพิ่นก็เว้าวิธีการใส่ครับปวดใส่แผลใส่ มันก็สิเซาปวดเนาะครับ

หายไป ขับรถทางไกล
ก็บ่ปวดครับ แผ่นนี่ ได้จังไหนมีการโอน อ๋อ มันเป็นแบบขายตรงนะครับ

คันเฮาไม่ได้สมาชิกซ้ายขวางสิมันค่อยสิค่อยสิมีรายได้เข้าไหมครับบริษัท เขาบอกว่าจะ
ก็บ่ได้บอกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่า
ผมไปไหมเนาะไม่แต่ว่าโอนเงินเข้าให้กัน
ซี้ไหมครับ คันเราหาสมาชิกได้หลาย

โอ้โหแล้วคุณผู้ชมรู้ไหมว่าตอนนี้
ชาวบ้านสี่สิบห้าสิบคนนะ
ที่ซื้อบัตรพลังงานนี้มาใช้อะ ราคาก็สูงอย่างที่บอก

แล้วก็ชาวบ้านเขาก็ใช้บัตรนี้กันมาเป็นเดือนแล้วนะคะ
เดือนสองเดือนแล้วนะคะไม่ได้เพิ่งใช้กันนะคะ
คือมีตัวแทนจากบริษัทมาชวนให้ชาวบ้านสมัครเป็นตัวแทน
พอสมัครปุ๊บเนี่ยก็ให้เข้าอบรม

อืมบอกว่านอกจากขายป่วยแล้วจะมีรายได้ด้วยอะไรแบบเนี้ย
ก็รับมาเท่าไหร่อะใบละตกละแปดร้อยกว่าบาทอะใช่ไหม
ไปขายพันกว่าบาทอะ เราไปถามคุณหมอให้นะคะ
ว่ามันหายเพราะบัตรนี้จริงหรือเปล่านะคะ ครับ
เภสัชกรพิทูลชุมแวงวาปีเภสัชกรปฏิบัติการโรงพยาบาลอุบลรัฐจังหวัดขอนแก่น
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลศรีสุขสำราญ
เจ้าหน้าที่จากอำเภออุบลรัฐลงพื้นที่ไปเลยค่ะ
ไปที่บ้านสาลาดินหมู่เจ็ดนะคะ
ไปคุยกับชาวบ้านที่เขามีบัตรนะคะแล้วก็ไปตรวจสอบบัตรให้ด้วยค่ะ
ดีจังเลยครับ จากการตรวจสอบเบื้องต้น ครับ
เป็นบัตรแข็งธรรมดา ก็เหมือนบัตร เอ ที เอ็ม อะค่ะ อืม ครับ
ดูด้วยตาเปล่ามันก็ไม่มีพลังอะไรที่จะช่วยบรรเทาอาการเจ็บป่วย
หรือทำให้อาการเจ็บป่วยหายได้เลยนะคะ เป็นความเชื่อที่เขาบอกกันว่า
ในตัวบัตรจะมีพลังงานเพื่อให้รักษาโรคได้นะครับซึ่งตอนนี้เรายังตรวจสอบไม่ได้ว่า
มีพลังงานอะไรนะครับ อยากที่จริงก็อยากได้ตัวบัตรนะ
เพื่อเพื่อเอาไปให้ทางสาธารณสุขจังหวัดตรวจสอบอีกทีหนึ่งครับผม
ตามหลักวิชาการไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับเพราะไม่ ที่เรียนมาก็คือไม่มี
ว่าจะมีพลังงานรักษาโรคอะไรได้นะครับผม เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า
โรคโรคก็คือเกิดเกิดเกิดจากร่างกายของเรานะครับว่า
มีการติดเชื้อหรือว่าปวดหลังปวดเอวอย่างนี้นะครับ อ่า
การการที่จะรักษาได้ก็คือต้องใช้ยา เพื่อมาบรรเทาอาการนะครับ
แต่การใช้บัตรหรืออะไรต่างแล้วกินเข้าไปอย่างนี้
มันเป็นความเชื่อเฉยๆนะครับไม่สามารถที่จะ มีหลักฐานทางวิชาการว่ารักษาโรคได้นะครับผม
แต่ต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่เขานะที่คือลงไปไปคุยกับชาวบ้านไปดูให้อย่างรวดเร็วเลยอะอืม
ก่อนที่จะซื้อกันเยอะกว่านี้ เพราะว่าเราต้องป้องกันก็คือคนที่จะไปฟังแล้วซื้อต่อใช่ไหม ค่ะ
คนที่เขาซื้อแล้วเนี่ยบางทีเขาอาจจะเสียดายเงิน เขาก็ต้องใช้แล้วล่ะ ค่ะ
แต่คนอื่นเนี่ยท่านฟังข้อมูลเอาไว้นะครับ รองศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็บอกเรื่องนี้นะครับ
โดยโพสต์ผ่านทาง เฟซบุ๊กนะครับได้เตือนว่า การ์ดพลังงานลวงโลกกลับมาหลอกขายอีกแล้วครับ
คราวนี้ไม่ใช่แค่หลอกว่าเอาไปแปะแล้วจะประหยัดค่าไฟฟ้าค่าแก๊สค่าน้ำมันเท่านั้น
พัฒนาการหลอกไปถึงขั้นเอาไปจุ่มทำน้ำมนต์รักษาโรคได้แล้วด้วยครับ
ไม่น่าหลงเชื่อกันง่ายๆเลย ก็คือทั้งแพทย์ทั้งนักวิชาการยืน ยันว่าไม่จริงนะฮะ อืม ค่ะ
ตอนนี้หลายหมู่บ้านเลยค่ะที่เขาเชื่อกันแต่ยังดีที่มีชาวบ้านบางส่วนเขาไม่เชื่อ
เขาก็เลยร้องเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบแล้วก็เลยเป็นข่าวนี่แหละ
แต่ฝ่ายที่เป็นฝ่ายปราบปรามจับกลุ่มตรวจสอบเนี่ยต้องลงไปด้วยนะ
พวกที่ไปเดินขายเดินขายบอกชาวบ้านว่าเนี่ยมันบัตรพลังงานมันรักษาโรคได้
อันนี้มันหลอกลวงชัด ใช่เอาให้ถึงต้นต่อนะเห็นใจชาวบ้านมากไม่ได้ถูกนะนะคะ